ก็คิดว่านักเตะไทยนะครับผ่านได้แน่แต่ก็จะประมาทไม่ได้ครับส่วนสนามที่ใช้ในการแข่งขันก็เป็นหญ้าเทียมค่อนข้างจะแข็งครับเชื่อว่านักเตะนั้นคงจะปรับตัวได้แล้วหลังจากที่เล่นในเกมแรกมา ส่วนเรื่องของการประชุมนะครับบอลหญิงทีมชาติไทยครับก็เป็นวาระสำคัญเพราะว่าเราไปบอลโลกนะครับโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นประธานนะครับในการหารือจัดประชุมร่วมกันระหว่างสตาฟโค้ชทีมบอลหญิงทุกชุดเพื่อวาง
การพัฒนาทีมตั้งแต่ชุดเยาวชนไปถึงชุดใหญ่เพราะว่าบอลหญิงเนี่ยสามารถวางกรอบแล้วก็สามารถเรียกนักเตะเก็บตัวได้ตลอดไม่เหมือนกับผู้ชายที่มีสโมสรสังกัดส่วนหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนครับหัวหน้าผู้สอนฟุตบอลหญิงชุดใหญ่ก็บอกว่าตอนนี้นักกีฬานั้นมีความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆ ชุดนี้นะครับก็แน่นอนครับบอลโลกเตรียมตัวกันยาวส่วนฟุตบอลหญิงนะสิบเก้าปีตอนนี้ก็เก็บตัวนะครับฝึกซ้อมอยู่เหมือนกันที่ศูนย์พัฒนา
ยภาพกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีส่วนบอลหญิงรุ่นยูสิบหกนะครับก็เก็บตัวฝึกซ้อมที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีนี่คือชุดหลักๆนะครับของบอลหญิงที่เก็บตัวฝึกซ้อมรวมตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเตะแข่งขันในลีกบอลหญิงด้วยครับ